คือเป็นรถที่ชนกันติดกันสามคันเลย
แล้วปรากฏว่ามีสองคันที่ไฟลุกท่วม
ทีนี้เนี่ยมันมีทั้งผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
มีรถคันหนึ่งนะคะที่ผู้เสียชีวิตเนี่ย

เพราะคนขับอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปี
เนี่ยคุณผู้ชมลองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
นี่แหละค่ะ
อันนี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ
อยู่ที่ถนนบ้านซอยสี่ตำบลควนกาหลงนะคะ

ตรงช่วงนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามันค่อนข้างมืดนะ

คือรถดับเพลิงและกู้ภัยไปถึง
ก็อย่างที่บอกว่าไปเจอรถเก๋งสองคันค่ะ
คือไฟลุกไหม้ทั้งสองคัน
จนสภาพมองไม่เห็นเลยว่าเป็นรถเก่งยี่ห้ออะไรอย่างไร

ก็ตกอยู่ในคูข้างทางด้วย
เจ้าหน้าที่เองใช้เวลาในการดับไฟ
ที่ลุกไหม้รถสองคันนี้เนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมง
แล้วก็พบว่ามีคนที่ถูกไฟคลอกเสียชีวิตค่ะ
จากการไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็ทราบนะคะว่าไฟลุกไหม้จากรถคันที่มีวัยรุ่น

และในรถคันนั้นเนี่ยมีนางพนินทรา
ผู้เป็นแม่นั่งคู่มากับคนขับ

ชายวัยรุ่นที่เป็นคนขับและน้องสาวถูกไฟคลอกเสียชีวิตนะคะ
อีกคันนึงค่ะก็มีผู้โดยสารสามคนเช่นกัน
มีนางสุภารัฐประจงใสอายุสี่สิบแปดปีเป็นคนขับ
มีนางสาวนิตยาบาวทองอายุสามสิบห้าปี

ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ

เพราะว่าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลควนกาหลงด้วยอาการสาหัส
ตอนนี้ก็เลยยังต้องรอสาเหตุที่แน่ชัดก่อน
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะคือก็กลายเป็นว่า
มีทางด้านของคุณวีรพันธ์หลังเศษนะคะ

ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นนักเรียนโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยที่เรียนเก่งมาก
คุณวีรพันธ์เนี่ยคือเหมือนกับเขาเป็นลักษณะเป็นน้าล่ะค่ะ
เป็นน้าของน้องผู้เสียชีวิตนะคะ

ที่ต้องมาสูญเสียทั้งหลานชายแล้วก็หลานสาวไปค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบนะคะ
ล่าสุดที่บ้านตาค่ะตาของผู้เสียชีวิตทั้งคู่
อยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลปากน้ำอำเภอละงูค่ะที่จังหวัดสตูน
ก็มีญาติพี่น้องมาแสดงความเสียใจกันนะคะ
ทางด้านน้องชายของคุณตาค่ะก็คือคุณอรพันธ์
บอกว่าสลดใจนะคือเนี่ยเขามีหลานสองคน
แล้วก็ต้องมาเสียชีวิตพร้อมกันแบบนี้
ที่สำคัญหลานทั้งคู่น่ารักมากเรียนก็เก่งนะ
คนที่ชื่อว่าน้องปลัดเนี่ยวัยสิบเจ็ดปีมีความเป็นภาวะผู้นำสูง
ก็คือคนขับรถนั่นแหละค่ะเป็นนักกิจกรรม
แล้วเขาบอกด้วยว่าเขาโตไปเขาอยากจะเป็นหมอ
ทีนี้เหตุการณ์เนี่ยตอนนี้ยังไม่แน่ชัดนะว่ายังไงมันเกิดอะไรขึ้น
แต่ที่ทราบคร่าวคือแม่ของน้องที่อยู่หาดใหญ่เนี่ย
เหมือนกับเขาพาลูกที่ปิดเทอมจะพากันมาเยี่ยมคุณตาเนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่าไม่ได้เจอกันหลายเดือนแล้วเพราะมันมีโควิดก็ไม่อยากจะมานะคะ
มีรถกระบะขับมาแล้วบอกว่าโดนชนท้ายอย่างแรง
ทำให้รถเนี่ยเสียหลักหมุนเคว้งก็ไปชนกับรถเก๋งอีกคันนึงนั่นแหละค่ะ
ส่วนรถกระบะอย่างที่เห็นว่าลงไปอยู่ในคูข้างทางนะคะ
ทีนี้ไปสอบถามว่าเอ๊ะรถคันที่มาชนท้ายรถเก๋งของหลานเนี่ยเมาหรือเปล่า
เขาบอกว่าเหมือนกับคนขับอาจจะดื่มมานิดหน่อยนะคะ
ก็แน่นอนว่าต่างคนต่างต้องช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
แต่เด็กเนี่ยคืออย่างที่บอกน้องเสียชีวิตทั้งคู่
แต่คุณแม่ที่อยู่ในรถเนี่ยรอดนะคะ
ไปทำพิธีฝังร่างแล้วล่ะค่ะตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
แล้วเขายังไม่รู้ด้วยว่าลูกเสียชีวิตแล้ว

ตอนนี้ทางคดีตำรวจรอผู้บาดเจ็บเนี่ยอาการดีขึ้นก่อน
นะคะเพราะว่าจะมีรถอีกคันนึงด้วยที่มีผู้บาดเจ็บด้วยนะคะ

ก็อาจจะต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ